ดื่มน้ำกระท่อมแล้วเอามีดพระบุกมาที่บ้านหลังนี้

ฆ่าเจ้าของบ้านทั้งสองคน
โดยเฉพาะเจ้าของบ้านที่เป็นผู้ชายเนี่ย
โดนมีดพระฟันฉับเดียวคอขาดเลยนะฮะ

ใช่นะฮะนี่เป็นเหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้นจังหวัดตรังนะครับ
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตำรวจได้รับแจ้งสักประมาณหกโมงเย็นนะฮะ
ที่บ้านนี่แหละครับที่บ้านห้วยนาง
บริมถนนสายต้นส้มเม้าห้วยนางใต้ตะบนห้วยนาง
อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับภายในบ้านเลขที่ สี่สิบหก หมู่สี่
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ซึ่งเป็นบ้านปูนชั้นเดียวบริเวณพื้นดินติดกับประตูข้างบ้านเนี่ย
พบร่างของนางเพ็ญนภาอ้อยเป็นหรือว่าหญิงอายุห้าสิบสองปีนะครับ
อยู่ในสภาพนอนหงายจมกองเลือดเสียชีวิต
มีบาดแผลถูกฟันด้วยของมีคมศีรษะขาดออกจากร่าง
แล้วก็พบบาดแผลถูกฟันเข้าที่สะพายแร่งอีกหนึ่งแผลด้วยนะครับ
ส่วนในห้องน้ำภายในบ้านโอ้เจ้าหน้าที่ก็ไปพบ
ผู้เสียชีวิตที่ถูกฟันคอขาดเหมือนกันสยดสยองอยู่นะฮะ
พบร่างของนายสุพรรณแก้วเกื้อหรือว่านายเอียดอายุห้าสิบเก้าปี
ซึ่งมีอาชีพกรีดยางพาราสภาพนอนหงายบนพื้นห้องน้ำ
ศีรษะขาดกระเด็นห่างจากศพติดอยู่กับถังน้ำนะครับ
ตรวจสอบภายในบ้านไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือว่ามีทรัพย์สินศูนย์หายไป
ทีนี้บรรดาญาติพี่น้องร้องไห้ระงมแล้วครับ
แล้วก็ชาวบ้านก็รุดมาดูที่เกิดเหตุด้วย
เพราะว่าถือว่าเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชุมชนนะครับ
ทีนี้ตำรวจสามารถที่จะสืบทราบได้
ตำรวจนะฮะชุดสืบสวนของสพห้วยยอด
ร่วมกับตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษศรีตรังหรือว่าหน่วยสวาสตร์
แล้วก็ชุดสืบสวนของตำรวจภูทรจังหวัดตรังกว่า ยี่สิบ นายนะคุณ

ในพื้นที่หมู่หกตะบนห้วยนางอำเภอห้วยยอดนี่แหละครับ

สี่ส่วนบ้านของผู้ก่อเหตุอยู่หมู่หกนะครับ
คือตำรวจสืบทราบว่าเป็นบ้านของนายอรุณทรนิ่มนวล
หรือว่านายเมียกอายุสามสิบเจ็ดปี
ซึ่งไม่ประกอบอาชีพใดเป็นผู้ลงมือก่อเหตุนะครับ
ก่อนที่นายสวาสนิ่มนวลอายุหกสิบปี
ผู้เป็นพ่อของผู้ต้องหาได้นำเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เข้าไปจับกลุ่มผู้ต้องหาซึ่งอยู่ภายในห้องนอนนะครับ
แล้วก็ตรวจสอบภายในบ้านตำรวจพบเสื้อผ้าเปื้อนเลือด
แช่อยู่ในน้ำอยู่ในกระมัง
มีดพระเปื้อนเลือดอาวุธสำคัญก็พบนะครับ
ทะเบียนบ่อไม้จอจานแปดสองห้าตรัง
ที่พบว่าที่พวงมาลัยมีเลือดเปื้อนติดอยู่
และผู้ชายคนนี้ก็คือนายเมียก
ผู้ต้องหาในคดีโหดนี้นะครับ
นายเมียกสารภาพบอกว่าก่อนเกิดเหตุ

แล้วก็ดื่มน้ำพืชกระท่อมด้วยนะคุณนะ
ก่อนที่จะขับรถยนต์คันที่ใช้ในการก่อเหตุ

ออกจากบ้านพร้อมด้วยอาวุธมีดพระหนึ่งเล่ม
แล้วก็มีดปลายแหลมอีกหนึ่งเล่ม
ตั้งใจเลยคุณ ตั้งใจจะมาฆ่าโดยเฉพาะเลย
ตั้งใจจะมาลงมือฆ่านายสุพรรณนะครับ
ก่อนที่จะขับรถมาจอดริมถนนก่อนถึงบ้านผู้ตาย
ลงจากรถฮะถือมีดพระลงไป
เมื่อไปถึงนะครับก็เดินเข้าทางประตูหน้าบ้าน
ไปพบกับนางเพ็ญนภาคือยืนทอดปลาเข็มทำอาหารเย็นอยู่

เหวี่ยงออกมาทางประตูข้างบ้าน
ทำให้นางเพ็ญนภาล้มลงบนพื้นดินข้างบ้าน
แล้วก็ลุกไม่ขึ้นเพราะอายุมากแล้วนะครับ
ก่อนที่ผู้ต้องหาจะไปพบนายสุพรรณ

ใช้อาวุธมีดปลายแหลมแทงเข้าที่ชายโครงด้านซ้ายหนึ่งแผล
ชายโครงด้านขวาอีกหนึ่งแผล
ก่อนจะใช้มีดพระที่คมมากนะคุณคมกริบเลย
เพราะว่าผู้ต้องหามักจะรับมีดไว้เสมอ
ฟันเข้าที่คอหนึ่งครั้งจนขาดกระเด็น
ศีรษะหลุดออกจากตัว
จากนั้นผู้ต้องหาก็เดินออกมานะครับ
แล้วก็ใช้มีดพระฟันเข้าที่คอของนางเพ็ญนภาที่นอนอยู่กับพื้น
ไม่สามารถจะต่อสู้ได้อีกหนึ่งครั้ง
ศีรษะขาดกระเด็นเช่นเดียวกันนะครับ

เขาสาภาพแบบนี้ว่าตอนที่เข้าไปก่อเหตุนะ

ก่อเหตุเลย ฆ่าอย่างเดียวเลยนะฮะ
การทำงานหรือว่าเรื่องอะไรที่ว่าผม อยู่ทุกวันนะ อ๋อก็จะเร่งแบบนั้นเลย คือเขาจะทำมัน ไม่ได้ ได้ลำบากนะไม่ได้ลำบากตลอดนี่คือเจงเจงหรือแบบนั้นนะคือ เขา เขาเคยทำผมข้องใจมาก่อน
นี่ฮะผู้ต้องหาคือนายเมียกเล่าให้ฟังนะครับบอกว่า
ตั้งใจที่จะลงมือฆ่านายสุพรรณตอนแรกเนี่ย
จะฆ่าคนนี้คนเดียวแต่ปรากฏว่านางเพ็ญนภา
เห็นหน้าของเขาแล้วก็เลยต้องตัดสินใจลงมือฆ่าด้วย

ส่วนเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
เขาบอกว่าตลอดระยะเวลา สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย
คือนายสุพรรณผู้ตายชอบพูดจากระแนะกระแหน่นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เขาเสพยาเสพติด
หรือไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ชอบเอาไว้พูดในทางไม่ดี
ทำให้เสียหายนะครับรวมถึงกลั่นแกล้งทุกอย่าง
เขาบอกเขาฝังใจฝังใจมาโดยตลอด
ก็เลยตัดสินใจในการทำครั้งนี้แต่ก็เสียใจนะ

ญาติผู้เสียชีวิตแล้วก็รับสารภาพทั้งหมดนะครับ
ส่วนทางด้านของพ่อผู้ต้องหาก็คือนายสวาสตร์
ผู้เป็นพ่อเนี่ยก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ค่ะพ่อบอกนะบอกพ่อมีลูกสามคน
แล้วคนที่ก่อเหตุลูกชายคนนี้เป็นคนที่สอง
ซึ่งพ่อรู้จักกับคนตายไหมพ่อบอกรู้จัก
รู้จัก นายสุพรรณเนี่ยรู้จักเลยสนิทเลย
เขานิสัยดีด้วยนะแต่ก็พูดจาโผงผาง
ทีนี้พ่อบอกไม่รู้มาก่อนเลยว่าลูกของพ่อกับนายสุพรรณเนี่ย
เขามีปัญหากันมาแบบเป็นปีแล้วอะ
แล้วนิสัยของลูกชายพ่อก็บอกว่าลูกผมมันฉุนเฉียว
เสพยาบ้าดื่มกระท่อมมาเป็นสิบปีแล้วค่ะ
แล้วก่อนเกิดเหตุนะพ่อก็อยู่ที่บ้านนะคุณผู้ชม

ใช่พ่อยังเห็นอยู่เลยตอนที่ลูกถือมีดพระออกไป
แต่ตอนนั้นพ่อไม่ได้เอกใจอะไรเพราะว่าพ่อบอกไงบอกว่าปกติเวลาลูกไปไหน
ก็เห็นว่าลูกกลับมาถึงปุ๊บไปเข้าห้องน้ำอาบน้ำอาบท่าเลย
ยังไม่คิดอะไรจนมีเจ้าหน้าที่มีตำรวจมาที่บ้าน
โอ้โหเป็นแบบนี้พ่อก็เพิ่งรู้ความจริงทั้งหมด

รู้สึกเสียใจมากเพราะว่ารู้จักกับนายสุพรรณเขาเป็นคนดี
ครับส่วนตำรวจเนี่ยคุมตัวนายอรุณทรไปสอบสวนนะฮะ

เนื่องจากฤทธิ์ของยาบ้าที่เสพเข้าไป

ผลตรวจปัสสาวะผู้ต้องหาแน่นอนแล้วครับ

เบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
ส่วนการจะทำแผนประกอบคำรับสาภาพหรือไม่นั้น
ตำรวจบอกว่ายังคงอยู่ในการตัดสินใจ

เพราะว่าญาติของผู้เสียชีวิตน่าจะโกรธแค้นเป็นอย่างมากนะครับ

แต่ว่าคดีนี้ก็จับกลุ่มตัวได้เร็วนะ